ชาวบ้านตื่นเต้นกันใหญ่ไปดูน้ำผุด

ก็นำดอกไม้ทูบเทียนไปขอโชคขอลาบ

ที่หมู่สามบ้านควนกลิ้ง
ตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เลยเอาท่อซีเมนไปวางตรงกลาง
น้ำก็ผุดขึ้นมาจนเต็มท่อเลย
ชาวบ้านก็มาดูกันเต็มเลยนะคะ
เจ้าของบ้านตรงนี้ค่ะนายสมพรอายุห้าสิบ

ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะท่อประปาแตกหรือเปล่า

ก็เอาจอบไปขุดดินปรับพื้นที่
มันก็เอ๊ะไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรรั่วนะคะ
เมื่อวานนี้ก็เลยเชิญนายฮิรันอายุห้าสิบสามปี
เป็นพรามค่ะตามความเชื่อนะคะ

พรามก็เอามือจุ่มในน้ำ
บริกรรมคาถา แล้วก็บอกว่า
เป็นน้ำดี น้ำหนักแน่นดี
รสชาติดี อาบได้ ดื่มได้

จุดนี้เป็นน้ำผุดทางทิศตะวันออก
เป็นสิ่งที่ดีแก่เจ้าของบ้านค่ะ
คนเที่ยวถึงพอว่าได้โจ้อะไรกันนั่นนะแต่ผมบอกคนนะหัวใจที่เขามาเขามาจับลุง เขามาจับลุงโลมือในน้ำปะเนียโลโลลมสั้นกับเปิดสั้นกับเปิดทีนี้ตบน้ำเวียนปลองเวียนปลองตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มน้ำ
เรื่องนี้ก็เป็นในมุมของความเชื่อ

คงต้องไปดูกันหน่อยแล้วนะ ใช่ค่ะ